เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดแพร่
เป็นโรงเรียนสอนเด็กพิเศษค่ะพี่อุ๋ย
มีเด็กชายวัยสิบเอ็ดปีน้องเป็นเด็กพิเศษนะคะ
เสียชีวิตอยู่ในหอนอนชาย
ครอบครัวของน้องเขาติดใจสงสัยในสาเหตุการเสียชีวิต
คือด้วยสภาพศพของน้องมันมีร่องรอยเหมือนกับถูกทำร้าย
แล้วคุณแม่ของน้องบอกว่าไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่โรงเรียน

มันก็เลยไม่มีหลักฐานว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่ตอนนี้สงสัยอยู่คนหนึ่งเป็นรุ่นพี่อายุสิบเก้าเป็นเด็กออทิสติกนะคะ

ใช่สงสัยว่ารุ่นพี่อายุสิบเก้าคนนี้เป็นคนทำร้ายน้องหรือเปล่า

ตำรวจภูทรเมืองแพร่แพทย์เวรอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่ไปตรวจสอบค่ะ
น้องนักเรียนชายเสียชีวิตในหอพักชายโรงเรียนแพร่ปัญญานุกูล
โรงเรียนนี้สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน
และนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาค่ะ

ก็จะมีเตียงอยู่สักประมาณยี่สิบกว่าเตียงนะคะ
พบร่างของเด็กผู้ชายอายุสิบเอ็ดปี

ศีรษะมีบาดแผลแล้วมันมีลักษณะเหมือนบวมโนค่ะ
เลือดออกจมูกด้วยนะคะมีร่องรอยฟกช้ำทั่วตัวเลย
มีรอยเล็บขวนที่แขนและหน้าอก เสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมง
เพราะว่าร่างนี่คือแข็งแล้วคุณผู้ชม
สาเหตุค่ะเราก็สอบถามจากตำรวจนะคะมันเกิดอะไรขึ้น
ทะเลาะกันเล่นกันแล้วเด็กเสียชีวิตหรือยังไง
คือต้องมีการสอบสวนใหม่อะค่ะคือด้วยความที่คนที่อยู่ในเหตุการณ์
เด็กทั้งหมดก็จะเป็นเด็กพิเศษหมดเลยเด็กที่เสียชีวิตก็เป็นเด็กพิเศษด้วย
ครูเวรที่อยู่ในคืนที่เกิดเหตุมีสองคนนะคะ
คนนึงบกพร่องทางการได้ยินอีกคนนึงท่านก็บกพร่องทางร่างกาย
ทีนี้ไอ้เรื่องของการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันต้องต้องใช้เวลาคือมันต้องละเอียด
แล้วก็เป็นไปตามขั้นตอน ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าสงสัยเด็กพิเศษ
ซึ่งเป็นออทิสติกคนหนึ่งเป็นรุ่นพี่อายุประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ นอนอยู่ในห้องเดียวกัน
คือตอนนี้คนที่ถูกสงสัยด้วยความที่ก็เป็นเด็กพิเศษเหมือนกันนะคะ
เขาก็มีอาการเหม่อลอยยังให้การอะไรไม่ได้เลย
ก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่ระหว่างการขอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงเรียน
แล้วก็เรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบถามข้อมูลเพิ่ม
คุณแม่ของเด็กที่เสียชีวิตคุณแม่ปวีนาบอกว่าลูกชายเป็นออทิสติกตั้งแต่กำเนิด
ส่งลูกชายไปเรียนโรงเรียนนี้ตั้งแต่เจ็ดขวบจนถึงตอนนี้ก็คือสามปีแล้ว
เช้าวันนี้โรงเรียนมารับแล้วบอกว่าเมื่อวานตอนเย็นติดต่อแม่ไม่ได้
จะบอกแม่ว่าลูกชายแม่ไม่สบายนะทางโรงเรียนพาไปหาหมอกินยาแล้วกลับมานอน
พอตอนเช้าครูเวรไปเรียกน้องเสียชีวิตแล้วก็เลยมารับแม่ไปดูศพลูกที่โรงพยาบาล
แต่แม่บอกว่าพอดูสภาพศพลูก ไม่ใช่การเสียชีวิตจากการไม่สบายอะ
เพราะเลือดออกจมูกมีรอยฟกช้ำเต็มตัวไปหมดเลย ครับ
ก่อนถึงจะรู้นะไปก็ตอบยังไม่ได้เนาะ แล้วก็ตำรวจ เปิดว่าจะเอาเนี่ย เนี่ยที่ว่า เนี่ยเจ้า เขาว่าเก็บประฐานแล้วเขาจะเอา เด็กในห้องเนี่ย เขาจะเอาไป
แล้วแม่ก็ติดใจเรื่องของกล้องวงจรปิดในโรงเรียน

พอขอดูโรงเรียนบอกว่ากล้องวงจรปิดเสียเฉยเลย
แล้วคุณแม่ก็บอกว่าเมื่อวานเย็นมันเหมือนมีราง

ก็น้องของเด็กที่เสียชีวิตนะคะ

นั่งเล่นอยู่กินขนมอยู่นั่งอยู่คนเดียวนะคะ
จู่น้องก็ทำท่ายื่นขนม
แล้วก็พูดว่าอะพี่กินขนม
คือเรียกชื่อพี่ที่เสียชีวิตอะ

แต่แม่บอกว่าอ้าวน้องนั่งอยู่คนเดียว
เรียกพี่ทำไมพี่ไม่อยู่พี่ไปโรงเรียน
แม่ก็เลยบอกว่าสงสัยพี่ชายมาบอกลาน้องหรือเปล่า
น้องอายุแค่ห้าขวบเองค่ะเรียกพี่กินขนมเฉยเลย
สำหรับงานศพนะคะคุณแม่บอกว่าก็รอผลการชนะสูตรก่อน
ก็จะนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเป่าปมสามัคคีธรรม
ก็ยังไม่สามารถระบุวันที่จะชาปนกิจได้
ทีนี้ค่ะ ผู้ต้องสงสัย
ก็อย่างที่บอกว่าน่าจะเป็นรุ่นพี่อายุ สิบเก้า ยี่สิบ เป็นออทิสติกอยู่โรงเรียนเดียวกันเนี่ยนะ ทีมข่าวของเราก็ขออนุญาตสอบถามข้อมูล
ทางครอบครัวของผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะคะ ทางครอบครัวบอกว่ายังไม่รู้รายละเอียด
ว่าเป็นผู้กระทำจริงหรือเปล่า
โรงเรียนก็ยังไม่ได้แจ้งข่าวอะไรมาเลย
ยืนยันว่าหลานคนนี้วัยสิบเก้า ยี่สิบคนนี้ที่เป็นออทิสติก

ก็ไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าวหรือว่าทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะคะ

คืออย่างนี้ค่ะที่เล็บของน้องที่เสียชีวิตนะคะ
มันเหมือนมีหนังมีเนื้อคนติดอยู่
ก็คือเอาสิ่งที่อยู่ในเล็บของน้องผู้เสียชีวิต